มาถึงช่วงของข่าวบันเทิงแล้วนะคะ น้องเชอรี่มานั่งสวยรออยู่แล้วค่ะ
สวยทุกวันไม่รู้จะพูดคำไหนดีพี่มิ้วสวัสดีค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญของเราซงจุงกิที่ว่าแน่กำลังจะมาเราปาดมาก่อนเลย เ อาเกาหลีมาเหมือนกัน แต่ จะเป็นใครเดี๋ยวรอดูรอติดตาม ไม่แพ้ซงจุงกิแน่นอนคนนี้ฉันออกตัวเชียร์แบบแรงมากค่ะ ค่ะ อืม
ตลอดเลยอะก็มาแล้วมาอีกคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันเพราะอะไรก็ไม่รู้ เชิญมาอยู่นั่นน่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปเจอแขกรับเชิญของเราค่ะมากันที่ข่าวแรกกันก่อน
ต้องบอกว่าหลังจากที่เธอถูกปลดสายฟ้าแลบฟ้าผ่าเลยกลางกองประกวดนะคะสำหรับอาเนียกาเซียนั่นเอง
ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นหนังคนละม้วนกับที่ทางกองประกวดบอกเอาไว้ค่ะ
โดยเธอก็มาขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนเธอมาตั้งแต่เริ่มจนจบตามธรรมเนียมนั่นเองนะคะ
สาวงามจากโดมินิกันคนนี้ก็ยังได้เผยถึงสาเหตุที่เธอต้องลงจากตำแหน่งค่ะบอกว่า
สำหรับคำถามที่หลายคนยังค้างคาใจกันอยู่
ว่าจริงแล้วเธอถูกปลดหรือว่าเธอลาออกจากตำแหน่งเอง
ซึ่งเธอขอตอบแบบชัดเจนตรงนี้เธอบอกว่า
เธอเป็นคนขอถอนตัวเองจากตำแหน่งดังกล่าว
เพราะว่าเธอกังวลเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักค่ะ
รวมไปถึงความเป็นอยู่และอนาคตของเธอด้วย
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องยากสำหรับเธอในการตัดสินใจค่ะ
แต่ก็ยังคงต้องพัฒนาในบางเรื่องอยู่
เธอเองเข้าใจค่ะว่าได้มีการปฏิบัติภารกิจสมบูรณ์
ตามที่ได้รับมอบหมายและข้อตกลงแล้ว
ว่าอย่างนั้นนะคะเธอบอกว่าเธอไม่ได้บกพร่องด้านหน้าที่
แต่ในเรื่องของความปลอดภัยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ที่เธอต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง
เพราะว่าต้องเดินทางไปต่างประเทศ
โดยลำพังอยู่บ่อยครั้งเพื่อปฏิบัติภารกิจ

รวมไปถึงการคุ้มกันใดให้เธอเลย
โดยเฉพาะเรื่องราวของการถูกคุกคามทางเพศ
ขณะเยือนออกไปเยือนทำกิจกรรมที่ประเทศซูดานใต้อีกด้วยนะคะ
ซึ่งทางกองประกวดเองบอกว่าทราบเรื่องปัญหาดังกล่าว
นี่เธอบอกว่ากองประกวดรู้ปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้ว

อกจากนี้ค่ะเธอก็ขอคำนึงถึงสวัสดิภาพส่วนตัว
และความปลอดภัยย้ำอีกครั้งเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเธอเท่านั้น
แต่ว่ากองประกวดจะต้องนึกถึงสิ่งนี้ด้วย
เพราะว่าต้องดูแลคนที่จะมาทำหน้าที่นี้ต่อจากเธอ
ซึ่งก็คือสาวงามจากประเทศออสเตรเลียแคร์อลิซาเบธปาร์เกอร์
ที่จะมาดำรงตำแหน่งมิสแกรนดอินเตอร์เนชั่นแนลคนใหม่
ซึ่งอาเนียเองบอกว่าหวังว่าแคร์จะพบกับความสุขความสำเร็จ
ในฐานะ Miss Grand International อีกด้วยค่ะ

ขอสอบถามเบื้องต้นไปเลยที่กองประกวด

กองประกวดบอกว่าทางกองเนี่ยเป็นผู้ปลดอาเนีย
อันนี้ไม่ได้ขอถอนตัวนะทางกองบอกเขาปลด
อาเนียบอกอาเนียถอนตัวเองเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง

ส่วนที่เหตุอาเนียกาเซียต้องเดินทางไปต่างประเทศคนเดียวเนี่ย
ทางกองประกวดแจ้งว่าเพราะว่าเกิดจากการที่เธอเนี่ย
ขอเดินทางไปกลับยังบ้านเกิดสหรัฐอเมริกาเป็นการส่วนตัว
ในส่วนเวลาเดินทางทำกิจกรรมทางกองประกวดก็มีคนส่งไปดูแลอยู่แล้ว
และเธอเองพอกลับไปอเมริกาบอกว่าจะกลับไทยวันนี้
แต่ก็ไม่กลับเลื่อนเวลาไปเรื่อยไม่ตรงเวลานะคะแล้วก็
ก็เลยทำให้เธอเนี่ยต้องเดินทางไปยังซูดานใต้เพียงลำพังนั่นเอง คือจริงๆเนี่ยกลับอเมริกาแล้วกลับมาไทยก่อน แล้วทางทีมไทยเนี่ยจะพาไปซูดานใต้ไปด้วย กัน แต่ปรากฏว่าเธอเนี่ยยังอยู่ที่อเมริกา เพราะฉะนั้นก็เลยเดินทางต่อไปซูดานใต้เลย โดยลำพังก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทีมงานก็บอกนะครับบอกว่า
ก็ไปสแตนบายรอรับเธออยู่แล้วที่ประเทศปลายทาง
แม้ว่าจะไม่ได้เดินทางไปพร้อมกันนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะนางงามเจ้าของมงกุฎทั้งสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ได้เดินทางไปทำภารกิจที่ซูดานใต้เช่นเดียวกัน
แต่นางงามคนอื่นไม่เคยมีปัญหาเช่นเดียวกับเธอค่ะ